ไปอยุธยาคุณผู้ชมฮะ มีคนไม่ได้อยากเข้าบ้านแต่อยากเข้าค่ายมวย ครับ อ่า
นี่ฮะเด็กเหล่านี้เป็นนักมวยดาวรุ่ง

รุ่นจิ๋วเลยต้องมาลงเรือแบบนี้ค่อยพายค่อยพาย
คือตอนเช้าเนี่ยออกไปวิ่งกันแต่ภาพก็คือก็ต้องพายเรือแบบนี้ไปวิ่ง
ขากลับทำยังไงล่ะก็ต้องพายเรือกลับเหมือนกันนะ
แล้วพายเรือกันเป็นระยะทางประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เมตรครับ
เขาไปไหนกันไปค่ายมวยไทยยิมในชุมชนตะบนคลองสะบัว
ซึ่งสังเวียนมวยแห่งนี้นะคุณผู้ชมจะเห็น

น้ำล้อมรอบแบบนี้ท่วมสูงประมาณสักสามสิบเซนนี่ก็ยังกระโดดเชือกกันอยู่กระโดดเชือกกันอยู่ ค่ะ
แต่มันกระโดดในที่แห้งนะไม่ได้ไปกระโดดในน้ำนะคุณผู้ชมนะ
ไปถามเจ้าของค่ายมวยอย่างคุณจัญญาวัฒน์อุ่นแท่นครับบอกว่า
แม้ค่ายมวยเธอเนี่ยจะโดนน้ำท่วมแต่บรรดานักมวยยังต้องซ้อมกันอยู่พี่เบิร์ต
เพราะมีไฟต่อยตลอดนะ เออน้ำท่วมกันแบบนี้แต่ว่าความบันเทิงของคนในพื้นที่ก็คือการดูมวยนี่แหละ
นี่นี่ธรรมดาปกติมันต้องเป็นภาพนี้ ใช่ วิ่งกันเช้าๆนะตีห้าหกโมงต้องมาวิ่งกันแบบนี้ละ
จ๊อก ครับ เออต้องมาจ๊อกกันหน่อย พอจ๊อกกันเสร็จครับก็พายเรือกลับไปซ้อมต่อที่ค่าย

มีลุยน้ำด้วย วิ่งฝ่าน้ำ
โอ้โ ห ไอ้ตัว ขวาทำไมตัวเล็กๆอ๋อนั่นหมา เออ เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ใช่นัก มวย ผู้คุ้ม กัน
น้องเอ้ยวิ่งขึ้นเสร็จล้างเท้าฟอกสบู่เช็ดให้แห้งนะ
แต่เท้าเปื่อยนะ โอ้นี่ต้องถอดรองเท้าวิ่งกัน ใช่เนี่ยไปลงเรือพี่เบิร์ต เออ แล้วลงเรือต่อนะ
ไปฟังครูมวยบ้างครูมวยอย่างครูสมสกุลโรหิตจันทรครับเจ้าของฉายาเล็กสอสามัคคีเป็นครูมวยประจำค่ายนี่แหละนี่ พี่สมสกุลบอกว่าโอ้ยนักข่าวน้ำท่วมเป็นอุปสรรคหรือเปล่าเปล่าไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับนักมวยในสังกัดเขาเลยเด็กๆที่มาซ้อมกันเนี่ยตั้งใจกันมาทุกคนตั้งใจกันดีเลยนะแม้ช่วงแรกๆที่น้ำสูงเนี่ยเขาก็ต้องหยุดซ้อมไปชั่วคราวแต่ตอนนี้สาม

น้องถ้าเจอพี่ดอมเตะพี่ดอมให้พี่สักที นี่นะเอาวางแข้งเลย วางแข้งโพโพส่วนตัวเลยลูกอันนี้ ส่วนตัว เลย ส่วนตัวกูเนี่ย ขอ ไปคุยให้มันตลกหน่อย เออ อันนี้ส่วนตัว ส่วน ตัวน้องเขาครับ ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ให้กำลังใจน้องหนูแล้วก็นักมวยนะครับ
นี่ไงชีวิตมันต้องเดินต่อไป ใช่